เบรกนี้ก็มาไล่เลียงดูที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยนะครับ
ก็ดูเรื่องของการกู้ซากเรือ
แล้วก็การกู้ศพจากเหตุสกนาฏกรรมเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ต
เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะกู้ซากศพรายสุดท้ายได้สำเร็จแล้ว

ก็เป็นศพนักท่องเที่ยวชาวจีนรายที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ
ความพยายามในการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตอีกเพียงหนึ่งรายที่ติดอยู่ใต้ซากเรือฟินิกซ์
ซึ่งประสบเหตุล่มกลางทะเลอันดามันใกล้เกาะเฮอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

เมื่อช่วงค่ำหวานนี้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
รวมระยะเวลานานถึงสิบวัน
ล่าสุดในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตรายสุดท้าย
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนขึ้นจากขึ้นเรือหลวงทองหลาง
แล้วนำมาขึ้นฝั่งบริเวณท่าเทียบเรือน้ำลึกอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
โดยมีนายหลิวเจี้ยนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยมารอรับ
พร้อมด้วยนายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
พลเรือโทสมนึกเปรมปราโมทผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่๓

โดยเมื่อนำศพลงจากเรือแล้วทุกคนได้ยืนไว้อะไรหนึ่งนาที
ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อเร่งพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปครับ
ด้านของเอกอัครราชทูตสาธารณประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้กล่าวขอบคุณ
รัฐบาลไทยและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ช่วยค้นหา
และสามารถเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตจนครบทั้งสี่สิบเจ็ดศพนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วร่างสุดท้ายค่อนข้างจะมีปัญหาและอุปสรรคในการลงไปเก็บกู้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของคลื่นลมแรง
แล้วก็เรื่องของการที่ถูกซากเรือฟินิกซ์ทับไว้นะครับ
ในฐานะผู้ควบคุมการกู้ร่างผู้เสียชีวิต

ทีมนักประดาน้ำทัพเรือไทยและก็หน่วยกู้ภัยของจีน

แต่ด้วยความพยายามทุกวิถีทาง
จึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้สำเร็จแล้วครับ

ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการเรียกร้องค่ะ
อยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับพรบการเดินเรือในหน้าน้ำไทย
ปรับให้มันทันยุคทันสมัยหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ก็มีธุรกิจเรือท่องเที่ยวยุคใหม่เกิดขึ้นมาเยอะ
รวมถึงขอเวลาในการจัดระเบียบเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำทั้งหมดที่ทำเนี่ย
คุณผู้ชมเป้าประสงค์ก็คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
นายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยนะคะ
ถึงมาตรการเร่งด่วนที่จะป้องกันอุบัติเหตุทางเรือ
ไม่ว่าจะเป็นการเกิดเหตุเรือล่มในช่วงมรสุมแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เกิดเหตุไปแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีน

ล่าสุดค่ะมีการหารือกับทั้งภาครัฐภาคเอกชน
แล้วก็บอกว่าให้เวลาหนึ่งเดือนที่จะไปสรุปแผน
จัดระเบียบการท่องเที่ยวทางน้ำให้มีมาตรฐาน

แล้วก็อยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ส่วนการสร้างภาพลักษณ์ฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนให้เกิดความมั่นใจ
ในการที่จะเดินทางมายังไทยเดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ต
อันนี้ต้องดำเนินการตามกระบวนการเยียวยาให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะ
เบื้องต้นก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน

รวมมูลค่าคือ หกสิบสามล้านเก้าแสนหกหมื่นล้านบาท
หรือว่าเฉลี่ยรายละ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ
นอกจากนี้ก็จะเร่งผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งแก้ไขเรื่องของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยค่ะ
ว่าตอนนี้อาจจะไม่ทันกับยุคไม่ทันกับสมัย
โดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมดูแลความปลอดภัย
เรือท่องเที่ยวยุคใหม่ที่ตอนนี้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ
อยากให้มีมาตรฐานที่เป็นสากลมากยิ่งขึ้น
รวมถึงมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำ
ไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้มีความสูญเสียอีกในอนาคตนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีนะครับจากกรณีที่เจ้าของเรือนางสาววรลักษณ์
เริกชัยการนะครับกรรมการผู้จัดการเรือฟินิก

ว่าจะโยงถึงใครจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ก็เป็นเรื่องทางคดีแล้วนะครับ